เรามาฟังการวิเคราะห์กันต่อทั้งเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจ

วันนี้อยู่กับคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
แล้วก็คุณทศพรโสพลเสถียรสุข
เป็นผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพครับ
ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่ทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ ก็วันนี้มาติดตามสถานการณ์ ด้านการลงทุน กัน นะครับ โอ้โหก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้น ครับสวัสดีครับ ครับอืม ใช่ ใช่เป็นไง บ้างครับวันนี้
ไทยนี่จริงๆอยู่ในแดนลบนะ ค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ก็ปิดไปยังตอน
ช่วงท้ายตลาดนะครับกลับมาบวกได้
เด้งกลับมา ได้ ก็เป็น พวกหุ้นปันผงปันผลเลยมั้งนะ Market Cap ดีๆ ดัน ขึ้นมาครับ เด้ง กลับมาได้นะครับก็อ่าก็ บว ก ได้นิด หน่อยนะครับ บวกไป ศูนย์จุดสามเจ็ด นะ
ที่ดี อ๋อเอานะ เก็บเข้าพอร์ตนะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้เขาก็ขายมาเยอะเหมือนกันนะ นะครับ แต่ที่น่าติดตามก็คือต่างชาติยังขายอยู่นะครับสี่ร้อยหกสิบแปด ล้าน ครับ อะนิดเดียวไม่เยอะเวลาเขาซื้อเขาซื้อเป็นพัน
โอ้แต่ขายอย่างนี้เงินไม่ออก

การที่ค่าเงินบาทแข็งไม่อยากให้ทุกคนมากังวล
นะครับว่าทำไมเงินบาทแข็งอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ถ้าเราเทียบกับเพื่อนบ้านเราเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันเองเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียซิงคโปร์อินโดนีเซีย

เพียงแต่ว่าบาทของเราอาจจะแข็งกว่าเพื่อนบ้านนิดหน่อย

เราก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยแข็งค่าเกินไป
แต่ถ้ามองในภาพรวมของโลกเนี่ย
ต้องบอกว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าเทียบกับทุกสกุล

เงินเยนจากเดิมต่อหนึ่งดอลลาร์อยู่แถวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง เยน
ตอนนี้เดี๋ยวลงมาเหลือที่ หนึ่งร้อยสิบ เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์
นั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตอนช่วงจังหวะที่บาทเราเนี่ยหลุด สามสิบสี่ มา

ยูโรก็เช่นเดียวกันยูโรเนี่ยขึ้นมาจาก
ตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์นะครับถึงจะต้องแลกอยู่ เปรียบเทียบกัน
ใช่ดังนั้นกลายเป็นว่าค่าเงินยูโร
มีมูลค่าแข็งค่าขึ้นมาเทียบกับดอลลาร์สูงพอสมควรเช่นเดียวกัน
ดังนั้นเนี่ยอย่าตกใจว่าเป็นเพราะว่าบาทเราแข็งอยู่คนเดียว
ดอลลาร์อ่อน ถามว่าอ่อนจากอะไร

อะธนาคาร ธนาคารสห เกิดอะไรขึ้นที่ทางฝั่งนู้น
ธนาคารกลางสหรัฐก็ขึ้นดอกเบี้ยถูกไหม
ตอนนี้ก็มีข่าวว่ากำลังจะลดการซื้อพันธบัตร

เหมือนบ้านเราอะครับอยากให้กลับมาดูบ้านเรา
ปัญหาการเมืองไง Politics ไง
ใช่คือถ้าถ้าเรามองวัฒนาการนะคุณเน็ตนะ
คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆ ก่อน อ่าพี่ทศเราทันเครื่องใหญ่ อ่า เครื่องใหญ่ก่อน

บอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าคนบริการตอนนี้เนี่ย
แล้วก็สามารถใช้ใช้หน้าจอที่ใหญ่เนี่ยในการบริหารจัดการได้ดี
จนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของโน้ตบุ๊กอาจจะน้อยลงนะ
ทุกวันนี้เนี่ยห้า ห้าบริษัทใหญ่ ๆ ที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะ

อ่านะครับเนี่ยเนี่ยสี่บริษัทเห็นเห็นละ
ก็นี่เอาตัวเลข Microsoft สุดท้าย ห้า คน
อะมากนะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ
อันนี้กลับมาดูวันนี้เอาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชม อ่า
เป็นตัวเลขอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่า
ประชากรไทยนะ กลับมาสู่บ้านเรานิดนึง อืมอืม
ประชากรไทยเนี่ยนะครับหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ย

เด็กๆออกแล้ว กันหักออกนะก็ มี อ่า อ่าอ่า

มีบัญชีออมทรัพย์อยู่ประมาณ แปดสิบแปด ล้านบัญชี อืม

คนเปิดบัญชีหลักทรัพย์ นี่น้อยลงไปอีกนะ กลับกลับมาเทียบต่อ หนึ่งจุดสี่ นะหนึ่งจุดสี่ ล้านบัญชี
สไลด์ต่อไปเทียบต่อร้อยคนนะ
ก็จะเห็นว่าคนที่คนไทยเนี่ย เข้าถึงการเปิดบัญชีของธนาคารได้เยอะ ร้อยคน
ซึ่งเทียบเท่ากับประเทศพัฒนาเลยนะต้องบอกก่อน ใช่
แต่ที่สำคัญเนี่ยเนี่ยตัวเลขที่โชว์เนี่ยการเข้าถึงการลงทุนเนี่ยยังไม่มากพอ ยังไม่มากพอ
เขายกตัวอย่างนะถ้าเกิดคุณอยากซื้อบริษัทใหญ่
ใช่จริงแล้วเนี่ยวันนี้มันก็มีกองที่ไปลงทุน

ถามว่าพวกเราลำบากไหมในการที่จะเข้าไปซื้อ
ทุกคนอย่าคิดอย่างนี้นะครับว่าการลงทุนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับ
อย่างมุติการจะลงทุนในหุ้นในกองทุนรวมเนี่ยเดินเข้ามาที่ธนาคารนะครับ

เดินเข้ามาที่ธนาคารกรุงเทพเนี่ยเราจะมีพนักงานเนี่ย
ที่จะมี license นะครับที่เป็นผู้ไปรับอนุญาตในการแนะนำการลงทุนเนี่ย
สามารถให้ความรู้ในเรื่องของการลงทุนได้หมดเลย
แล้วง่ายมากเหมือนเปิดบัญชีเงินฝากนั่นแหละ คล้ายๆกัน
ใช้เอกสารเหมือนเหมือนกันน้อยกว่าด้วยซ้ำ
แต่ว่าจะต้องมีการทำประเมินความเสี่ยงอยู่นิดนึง

เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของการเขาเรียกว่าไงอะสร้างเวลหรือสร้างความ มั่งคั่งในอนาคตเนี่ย อืมครับ

ใช่ นะครับถ้าเกิดธุรกิจใหญ่ทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น
กำไรดีขึ้นขนาดใหญ่ขึ้น
ถ้าอยากลงทุนแนะนำให้เข้าไปเปิดบัญชี
วันนี้กองทุนรวมต่างๆเนี่ยก็มีเยอะมาก
ไม่ว่าของบลจบัวหลวงเองก็มี B Income ที่ออกมา
ก็คือว่ามีผลตอบแทนประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีการ auto redeem คือเหมือนกับจ่ายเงินอัตโนมัติให้ทุกๆไตรมาสอย่างเงี้ย

เนี่ยตอนนี้ ซื้อไปเลยร้อยบริษัทใหญ่ของประเทศ

ก็เหมือนเราซื้ออันนี้เท่ากับเราซื้อหุ้นร้อยตัว

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปที่กรุงเทพได้ครบเลย ใช่

ฝากไว้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องง่าย
เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจมัน

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ